ไปดูเหตุที่จังหวัดสมุทรสาครอันนี้เป็นความคืบหน้าวัยรุ่นชายสามคนนะคะ
ถูกยิงศีรษะเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพนอนไก่กันอยู่ในป่าย่าท้ายหมู่บ้าน
ตำรวจเขาก็เลยสันนิษฐานค่ะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะมีความเชื่อมโยงกับยาเสพติด
รวมถึงเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อยในพื้นที่ด้วยนะคะ ไปติดตามจากรายงานค่ะ
ญาติของวัยรุ่นที่เสียชีวิตร้องไห้แทบขาดใจ หลังพบหลานชายของตัวเองที่ถูกยิงเสียชีวิต นอนกองรวมอยู่กับเพื่อนในป่าหญ้า โดยมีเลือดแห้งเกรอะกรังที่ศีรษะและใบหน้าของทั้งสามศพ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
จังหวัดสมุทรสาครจุดพบศพห่างจากซอยประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้น
การตรวจสอบทราบว่าผู้เสียชีวิตศพแรกคือนายสิริพงศ์หรือออมอายุ สิบเจ็ด ปี
สวมเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นนอนตะแคงข้างไม่สวมรองเท้าในมือกำหวีเอาไว้แน่น
ศพที่สองคือนายดิวอายุสิบสามปีสวมเสื้อยืดกางเกงขายาว
สภาพศพนอนขดตัวหนุนหมอนอยู่ปลายเท้าของนายออม
ส่วนศพสุดท้ายคือนายป๋องอายุสิบแปดปีสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อและรองเท้า
มีรอยสักที่ขาขวานอนหงายทับนายออมเอาไว้
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงก่อนมีคนมาพบศพ
ทั้งสามศพเป็นกลุ่มเพื่อนวัยรุ่นในพื้นที่และถูกยิงที่ศีรษะคนละหนึ่งนัด
คาดว่าเป็นอาวุธปืนขนาด เก้า มม ซึ่งเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ห้า ปลอก
ใกล้กับทั้งสามศพยังพบมีดพระรองเท้าและมีตระแกงหน้ารถจักรยานยนต์วางอยู่
ซึ่งภายในตะแกรงมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดขวดน้ำและสิ่งของอีกจำนวนมาก
ห่างจากจุดพบศพราวห้าสิบเมตรเป็นเพลิงพักทำด้วยผ้าใบ
โดยมีสิ่งของตรงรถจักรยานโทรศัพท์มือถือตกอยู่หนึ่งเครื่อง
ใกล้กันมีกองไฟอยู่ สองถึงสาม กอง และมีปลอกสายไฟสีดำกระจายอยู่หลายจุด
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าปมสังหารครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
รวมถึงการเล็กขโมยน้อยในพื้นที่ที่กลุ่มผู้เสียชีวิตเคยก่อเหตุหลายครั้ง
ชาวบ้านในหมู่บ้านเอื้ออาทรที่อยู่ห่างจากจุดพบศพประมาณสามร้อยเมตรเล่าว่า
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีคนได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด
คิดว่ามีคนเข้ามายิงนกจึงไม่ได้เอกใจอะไร
เด็กชายในกลุ่มที่เจอศพเป็นคนแรกระบุว่าผู้ตายทั้งหมดเป็นเพื่อนของตนเอง
ที่ผ่านมามักจะรวมกลุ่มกันเสพยาเป็นประจำ
ตอนแรกก็นึกว่าเขาหลับแต่ผมสังเกตคนที่ถอดเสื้อครับ
ผู้เสียชีวิตคนที่ถอดเสื้อท้องเขาไม่แฟบขึ้นแฟบลงเลย
ท้องแบบนิ่งเลยครับ แล้วก็ไปสังเกตคนหนึ่ง
เขามีเลือดไหลออกมาตรงขมับแถวนี้ครับประมาณ

ตอนนั้นเรารู้เลยไหมว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ผมก็อาจจะเป็นพวกหัวแตกแผลเลือดไหลออกตอนคืน
แล้วไม่ไม่ได้เช็ดอะไรประมาณนี้ครับผมก็นึกว่าอย่างนี้
เด็กในพื้นที่ชี้เบาะแสว่ากลุ่มผู้ตาย
มักจะรวมกลุ่มกันมั่วสุมในป่าจุดพบศพเป็นประจำ
ส่วนใหญ่จะใช้เส้นทางเดินผ่านกำแพงหลังหมู่บ้านเอื้ออาทร
ที่มีรูโวสามารถลอดไปได้

และมีโพรงของต้นไม้ใช้เป็นสถานที่มั่วสุม
โดยมีเสื้อผ้าของกลุ่มผู้ตายตากเอาไว้
และมีสายไฟที่ขโมยมากองอยู่หลายเส้น
จากข้อมูลพบว่ากลุ่มผู้ตายมีทั้งหมด ห้า คน

อีกสองคนคือนายใหญ่อายุประมาณยี่สิบปี

ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาทั้ง ห้า คน
เพิ่งถูกดำเนินคดีที่สภ.เมืองสมุทรสาคร

ขณะเข้าไปขโมยสายไฟในโรงงานแห่งหนึ่ง

พร้อมกับแบกสายไฟกว่า สี่ร้อย เมตร
มูลค่ากว่าสองแสนบาทที่ขโมยออกมาจากโรงงาน
ขณะที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพนิมนต์พระ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในพื้นที่จุดเกิดเหตุ
และนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลพร้อมกัน
ที่วัดสิริมงคลภายในอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว

ซึ่งถือว่าอายุน้อยที่สุดเพียงสิบสามปี
จุดทูปพร้อมบอกกล่าวดวงวิญญาณของลูกชาย
และยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นคนไม่ใช่ดื้อไม่ใช่คนหัวแข็งไม่ใช่หัวรุนแรง มันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องไปลักสายไฟเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาหรือเปล่า มันคิดไปได้หลายเรื่องอะพูดตรงๆอะลูกพี่มันก็มีพวกเด็กพวกนี้ก็มีเรื่องยาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็อยากจะให้จับให้ได้อยากจะรู้อยากจะ
อยากจะถามว่าทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้

ที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดในพื้นที่
และอยู่ในกลุ่มกวนเดียวกันกับผู้ตายทั้งสามคนมาดูจุดพบศพ

ชายต้องสงสัยคนนี้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหรือไม่
แต่ได้ดำเนินคดีข้อหายาเสพติดเอาไว้ก่อน